หายเคราะห์ หายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัย มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งหน้าที่ การงาน การเงิน ธุรกิจ
หนึ่งเจ็ดประมาณหนึ่งเจ็ด อันนี้จะประมาณเลขหนึ่ง อันนี้หนูตีเป็นเลขเจ็ด เจ็ดศูนย์ หนึ่งศูนย์เจ็ดไปจั่งซี้ล่ะค่ะ